รถทัวร์คณะครูมาจากสกลนคร

ไปพุ่งชนรถติดไฟแดงอยู่
งานนี้มีคนตายด้วยนะคะลองดูสิคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย

ไปชนรถที่จอดติดไฟแดงนะคะ

โรงพยาบาลพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ

พุ่งเข้าชนท้ายรถตู้ที่จอดติดไฟแดงอยู่
รถตู้พุ่งออกจากนอกเลน
ไปชนเข้ากับเก๋งที่จอดติดไฟแดง ชนแล้ว
จังหวะนี้ค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกวาดแล้วกวาดแล้วกวาดแล้วแปลกไหม เออ โอ้โอ้ นี่กระแทกไหลออกมาหมดกันหมดเลยน่ะ หลุดไฟแดงกันหมดเลย เหมือนเหมือนโดมิโนนะ นะคะ รถบัสก็ไปชนเข้ากับรถกระบะจนหน้ารถเนี่ยมุดเข้าไปใต้ท้ายรถบรรทุกหกล้อนะคะทำให้นายอำนาจจันทโกศลอายุห้าสิบสามปีที่นั่งฝั่งผู้โดยสารเนี่ยเสียชีวิตส่วนอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีเป็นลูกชาย ใช่
ซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะโดยรถที่เสียหายในงานนี้ไอเหตุการณ์นี้ มีทั้งหมดแปดคันด้วยกันแล้วก็มีคนเจ็บรวมสิบเก้าคน
คนขับรถบัสให้การกับตำรวจบอกว่าคนขับรถบัสชื่อว่าสิริพงษ์นะบอกว่ากำลังพาคณะครูจากโรงเรียนต่างๆในสกลนครเหมารถบัสไปทัศนศึกษาที่จังหวัดระยอง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเบรกไม่อยู่ทำไมถึงเบรกไม่อยู่อะคะอืม
ทำให้รถเนี่ยพุ่งชนรถคันอื่นที่จอดติดไฟแดงจนกระทั่งมีคนเจ็บและมีคนตาย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะประสานพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสภาพรถบัสว่า เบรกแตกจริงหรือเปล่า เออ นั่นน่ะสิ
รวมถึงต้องมีการตรวจเลือดนายสิริพงศ์คนขับด้วยนะคะเพื่อหาสารเสพติดแล้วก็แอลกอฮอล์ในร่างกาย
สิริพงศ์เองก็มีเลือดข้างในสมองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เคยเป็นรถเหรอ ใช่ค่ะ
โอ้ย เป็นเศษเหล็กเลยอะ นี่ค่ะแอร์แบ็ก ไหมแอร์แบ็กทำงานไหมนี่อะไรรถตู้ เหรอ
คือต่อให้ทำงานก็ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ดูซากดูซาก
เออนี่ค่ะคนขับรถบัตรเนี่ยก็มีเลือดข้างในสมองนะคะ
ต้องเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดหากอาการดีขึ้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและ ทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะคะ
อืม คนที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อคุณอำนาจใช่ไหมฮะ
เขามีภรรยาครับชื่อว่าพี่เด่นเดือนอายุห้าสิบสามปี
พี่เด่นเดือนก็มาติดต่อขอรับศพสามีกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านในตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะ
แล้วพี่เด่นเดือนเนี่ยก็จะขอย้ายลูกชายครับกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านด้วย
คือลูกชายเนี่ยกระดูกซี่โครงซ้ายหักแล้วก็มีแผลฟกช้ำตามร่างกาย
พี่เด่นเดือนเล่าว่าสามีเธอเป็นวิศวกรรับเหมาก่อสร้างครับทำงานที่กรุงเทพ
จะกลับมาพักผ่อนที่บ้านได้วันเดียวเองแต่มีคนโทรมาตามให้สามีเนี่ยกลับไปดูงานด่วน
ก็เลยรีบเดินทางกลับแล้วก็ให้ลูกชายเป็นคนช่วยขับรถให้
ตกดึกครับ พี่เด่นเดือนได้รับโทรศัพท์แจ้งจากตำรวจว่าสามีเธอประสบอุบัติเหตุ
ทีแรกพี่เด่นเดือนก็คิดว่าอ๋อคงแค่เล็กน้อยมั้ง
อาจจะรถเฉียวชนเล็กน้อย ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก อืม
เธอไม่นึกเหมือนกันว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยอะ รุ่งเช้ามาเธอก็เลยรีบมาที่โรงพยาบาลพลครับ
ถึงได้รู้ว่าสามีเธอเสียชีวิตไปแล้วครับ อืม
ก็อยากจะฝากให้ผู้ขับรถขนส่งสาธารณะเนี่ยตรวจสอบสภาพรถให้พร้อมใช้งาน
ครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ
ส่วนเรื่องคดีก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าคนขับรถเนี่ย
เมาเหล้าหรือว่าเสพยาหรือหลับในหรือเปล่านะ
นี่ไงแล้วจะบอกว่าเบรกแตกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องพิสูจน์หลักฐานไป พิสูจน์นะครับครับครับ